ก็ก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับ ทั้งนี้ก็ได้รับความ
สุดยอดเพราะว่าการอำนวยความสะดวกทุกอย่างเท่าที่เหตุเกิดเมื่อวาน
มัน มันยังทำใจไม่ได้ครับมันยัง
ก็ไม่คิดว่าเพื่อนเราจะต้องมาจาก

แล้วมันจากไปเนี่ยก็ก็คงไม่

ตั้งแต่ตอนเรียกตรวจรถนะครับ

แต่เขาก็ ก็ขับหลบหนี

ยังไงก็เจตนาที่จะตบตบรถเข้ามาแน่นอน

แต่ด้วยความที่รถจักรยานยนต์เป็นรถใหญ่นะครับ ซีซีสูงเนี่ยความเร็วที่มาก็เยอะ
มันไม่มีจังหวะที่ให้หนุ่มได้เบรกหรอกครับ
มันไม่มีจังหวะที่ จะให้หนุ่มเขาได้ฉุกคิดว่าเขาจะต้องลดความเร็วหรอกครับ

ตั้งแต่ผมรู้จักกับหนุ่มมานะครับ ในช่วงระยะเวลาอยู่ที่สถานีด้วยกัน สามปีเนี่ย
มันเป็นคนที่ นิสัยดีและร่าเริงมากครับ มีจิตใจโอบอ้อมอารี มีจิตใจ อาสา
เจอคนที่แบบเดือดร้อนไม่ได้จะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยตลอด
ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้ทางเนี่ย ยางแตกยางรั่วหรือได้รับบาดจงบาดเจ็บเขาจะทุ่มเทมาก
หาตำรวจ ดีๆแบบหนุ่มเนี่ย
ครับ อยากให้ทุกคนจำภาพตรงนั้นไว้ครับว่า
สิ่งที่ท่านเห็นท่านคิดเนี่ยเป็นแบบนั้นจริงๆ
ก็คุยค่อนข้างที่จะคุยกับผมมากพอสมควรว่า
เตรียมตัวแล้วมีแผนแล้วว่าเดี๋ยวจะเริ่มมีการมั่นมีการสู่ขอกันแล้วครับ
คือเบื้องต้นก็ยอมรับว่าผมก็ใช้จักรยานยนต์รุ่นเดียวกันเหมือนกันกับเพื่อนนะครับ
ก็คงช่วงนี้ก็คง ต้อง ต้องพักทำใจนิดนึงเพราะว่า
แม้แต่ตอนนี้ขับรถยนต์เองเราก็จะไม่ไหวเหมือนกัน
ก็ค่อนข้างที่จะลำบากค่ะมาตอนแรกแกก็สู้ชีวิตค่ะ อืม
ยืนมาด้วยลำแข้งของตัวเองค่ะ
ก็เป็นเสาหลักของบ้านด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะก็
ไหนๆก็จะเรียนจบแล้วอย่างนี้ก็บอกพี่ว่าไม่ต้องห่วงนะ
เดี๋ยวพ่อแม่เดี๋ยวหนูดูแลต่อเอง ค่ะ อืม